ท่านผู้ชมครับคดีของเสียสุชาติที่จังหวัดกะบีนะฮะ
สิบแปดวันนะครับนับตั้งแต่เสียสุชาติหายตัวไปแล้วไปเจอศพถูกฝังอยู่กลางสวนปาล์มแล้วก็สวนยางพาราเนี่ยนะ
รถเนี่ยอยู่สวนปามศพอยู่สวนยางพาราที่จังหวัดกะบี่เนี่ย
ผ่านมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับผู้ต้องหาดูแล้วเนี่ยนะ
ที่จะร่วมก่อเหตุกับบังฟิศแล้วก็กิบหลีพี่น้องเนี่ยไม่ใช่แค่สามสี่คนซะละนะ
ชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ยได้ข้อมูลมาเนี่ยสิบกว่าคนยี่สิบคนได้นะครับ
จังหวัดกะบี่เจ้าของคดีนะครับ การออกหมายจับผู้ต้องหาร่วมกันฆ่า
พลางศพนายสุชาติขาวล้วนวัยห้าสิบสี่ปีที่จะไปทวงเงินจากบังฟิศ
แล้วก็หายไปเลยก่อนถูกพบเป็นศพเนี่ยสี่คนถูกออกหมายจับแล้ว
นะครับนายสุรชัยเริงสมุทรหรือว่ากิบหลีอายุสามสิบเจ็ดพี่ชายของบัง
ฟิศ มีนายสุริยาเริงสมุทรหรือว่าตัวบังฟิศเองอายุสามสิบเอ็ด นาย
สุริยันเริงสมุทรหรือว่าบังหนีอายุสามสิบเป็นน้องชายของบัง
ฟิตนี่สามพี่น้องนี้หนีหมดเลยนะครับอีกคนนึงที่ถูกออก
หมายจับคือนายสุวิทย์เริงสมุทรหรือว่าบังสัน ถูกออกหมายจับพร้อม
กันนะฮะบังสันอายุยี่สิบห้าแต่มาเข้ามอบตัวตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคมที่
ผ่านมา บังสันก็เป็นลักษณะลูกพี่ลูกน้องนะฮะไม่ใช่พี่น้องแท้
ท้ ส่วนสองคนที่มามอบตัวเมื่อวานนี้ตำรวจกันไว้เป็นพยาน
นะครับบังท่ออายุสามสิบบังท่อนี่เป็นคนเลี้ยงวัวของบัง
ฟิศ ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์และเป็นคน
ที่บังฟิศให้ไปซื้อน้ำกรด ยางพาราเนี่ยเอามาราดศพของ
เสียสุชาติ นายสมหมายอายุสามสิบสี่ปีเป็นคนขับรถแบ็คโฮคันเล็ก ค่ะ
สีแดง ยอมรับว่าเป็นคน เข้าไป ขุดบ่ออยู่ใกล้กับขนำของ
บังฟิศ แล้วบังฟิศเนี่ยมาวานให้ไปช่วยกลบหลุมให้หน่อย อ้าง
ว่าเป็นหลุมที่ฝังวัว คือไปจ้างคนขับแบ็คโฮลมาขุดก่อน
แล้วพอเขาขุดเสร็จแล้วเข้าไปเนี่ยเอารถลงไปอะไรลงไปแล้ว
เสร็จแล้วเนี่ยถึงไปให้นายสมหมายเนี่ยมาช่วยกลบให้ วันนี้ตำรวจ
ตามจับกลุ่มตัวผู้ร่วมก่อเหตุได้อีกหนึ่งคนนะครับ และเข้ามอบตัวเพิ่มอีกสามคน
คือบังเมษอายุยี่สิบหกบังบาสอายุยี่สิบเอ็ดและบังรุษอายุยี่สิบเจ็ด
ทั้งสามอ้างว่าบังฟิศชวนให้ไปช่วยกลบหลุมฝังวัว
โดยไม่รู้ว่ามีรถของเสียสุชาติอยู่ในหลุม เพราะตอนนั้นคงจะกลบรถไปแล้ว ค่ะ
แต่มันกลบหลุมทั้งหมดไม่ได้ตำรวจยังไปคุมตัวผู้ต้องสงสัย
ร่วมขบวนการได้อีกหนึ่งคน ชื่อว่าบังตั้มอายุสามสิบสี่
ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งบังตั้มนี่เตรียมจะหนีไปเกาะลันตาเลยนะครับ
คาดว่าบังตั้มเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งตอนเผา
แล้วก็ตอนกลบหลุมฝั่งรถเก่งด้วยนะฮะ ค่ะทีนี้ค่ะ
เมื่อตอนตีห้าที่ผ่านมานะคะทางชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปด
ตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่และสภอ่าวนางอะค่ะ
ปิดล้อมห้องพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะคะที่ตำบลเกาะกลางอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
นี่ค่ะ เพราะว่าไปสืบทราบมาว่าบังตั้ม อายุสามสิบสี่
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ร่วมก่อเหตุนะคะมาเช่าพักอาศัยอยู่ที่นี่
เตรียมจะหลบหนีไปเกาะลันตาเดี๋ยวไปดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปควบคุมตัวกันก่อนนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือบังตั้มอายุสามสิบสี่
ผู้ต้องสงสัยก็เปิดประตูให้เจ้าหน้าที่มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้องด้วย
เบื้องต้นบังตั้มปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวกับคดีของเสียสุชาติ
ควบคุมตัวบังตั้มก็เพราะว่าชุดสืบสวน
ได้ข้อมูลจากพยานปากสำคัญที่เข้ามอบตัวเมื่อวานนี้ ว่าเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุนะคะ
บังตั้มเนี่ยทำหน้าที่เผาและฝังรถเก๋งของเสียสุชาติ
ทีนี้ค่ะประวัติของบังตั้มเคยต้องโทษคดียาเสพติดนะคะ
พ้นโทษมาช่วงต้นปีนี้นี่แหละแล้วก็มาถูกจับอีกที
สิบห้ามีนาคมปีนี้นี่แหละในคดีอาวุธปืนแล้วกลายเป็นว่าครั้งนี้ก็คือถูกซัดทอด
ว่าร่วมก่อเหตุฆ่าเสียสุชาติค่ะ
นี่นะฮะจับได้อีกหนึ่งคน

ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้
เราเกาะติดอยู่ในพื้นที่จังหวัดกะบี่นะฮะ
เราได้รับแจ้งจากกำนันเฉื่อย
หรือว่านายสุมิตรรักโอกำนันตะบลหนองทะเลอำเภอเมืองกะบี่
บอกว่ามีพยานปากสำคัญในคดีเสียสุชาติ
ประสานมาว่าจะขอเข้ามอบตัวกับตำรวจ
แต่ขอให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยไปด้วย
เพราะไว้ใจทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะ
ว่าจะสามารถเป็นปากเป็นเสียงไว้ให้เขาได้ก่อน

คือเราก็ไม่สามารถรับประกันเรื่องความถูกผิดอะไรของใครได้นะฮะ

แง่ของการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนเนี่ย
แล้วถ้าเขาอยากจะสะท้อนอะไรผ่านเราเนี่ยหรือว่าบอกกับเราไว้เนี่ย
เราก็เป็นสื่อกลางในการที่จะสื่อให้ได้

คุณก็ต้องไปบอกตำรวจในข้อมูลทั้งหมด

เป็นเรื่องจริงไม่ได้ทำผิดอะไรจริง
ตำรวจเขาก็ทำกันตามขั้นตอน
แต่ถ้าทำผิดจริงก็ต้องไปว่ากันตามคดีนะฮะ
ทั้งสามคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
สมมุติว่าชื่อบังเมษอายุ๒๖บังบาสอายุ๒๐
แล้วก็บังรุษอายุยี่สิบเจ็ดกันแล้วกัน

เขายอมรับว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่บังฟิศกับพวกเนี่ย
ฝังกลบรถยนต์ของเสียสุชาติในสวนปาม
แต่เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุ ค่ะ

บังเมฆคนสวมเสื้อสีเทานั่งตรงกลางนะฮะ
บอกกับคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่า
นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันเกิดเหตุ
มาก แล้วเห็นรถเก๋งเนี่ยลักษณะถูกเผาแล้วด้วยมันอยู่ในหลุม โดยมีดินกลบอยู่แล้วบ้างบางส่วน พอถามบังฟิศว่ารถอะไรพี่ รถอะไร บังฟิศบอกรถเสีย ก็เลยเอารถเนี่ยมาฝังมากลบ ค่ะ อืม
แล้วรถรถในในในในหลุมนั้นอันโดนเผาหรือยัง อ๋อแล้วกำลังร้อนๆเลยไหมหรือว่า ถมไปบ้างแล้ว เผาเลยครับ ก็
ก็โดนทุ่มไปบ้างเลยกันครับแต่ก็ไม่มากที่
อืมแต่ตอนนั้นคือเราไม่รู้ ครับไม่รู้

ก็บอกผมว่าไป ฟังรถกับผมมาไปไม่กัน
อ๋อแล้วเราใช้อะไร

ครับ ครับรู้จัก คือเรารู้จักเขาใช่ไหม
อีกคนนึงคือบังบาสนะฮะ
บังบาสอายุยี่สิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขาได้ยินเสียงดังคล้ายกับเสียงระเบิดหนึ่งครั้ง

พอไปถึงเนี่ยพบว่าบังฟิศกำลังยืนคุยกับบังเมฆอยู่

แล้วบังฟิศก็หันมาหาเขาขอความช่วยเหลือก็คือบอกว่า
ช่วยกลบดินหน่อยฝังวัวสามตัวในสวนปาม
เขาก็ไปพอไปถึงเนี่ยพบว่ามันมีรถเก๋งถูกเผาเป็นซากอยู่กลางหลุม
แล้วมีพักพวกของบังฟิศสักสามสี่คนเนี่ยยืนอยู่ก่อนแล้ว
คือตัวของบังบาสเนี่ยบอกกับเราว่าตอนนั้นเขาก็กล้ากลัว
เขาก็ถามบังฟิศว่านี่มันรถอะไรอะพี่
บังฟิศตอบแค่ว่าอ๋อรถเก่าเอามาฝัง
เขาก็เลยใช้จอบที่มีอยู่สามสี่อันเนี่ยก็ผลัดกัน
ผลัดกันผลักดินกลบดิน
เจอหลักไอ้แบบนั้นผมก็ช่วยก็ผมก็เกรงใจก็กลัวเขา
เกรงใจด้วยกลัวด้วย ค่ะผมว่านับถืออันนี้กับแกแกเป็นผีไอ้มันนั่นนี่ เกรงใจด้วย ค่ะ อีกคนนึงนะฮะ

ไปที่สวนปาล์มน้ำมันเขาก็เลยขี่รถตามไปดูเห็นบังเมฆกับบังบาสยืนอยู่กับบังฟิศแล้วก็มีพักพวกบังฟิศเนี่ยกำลังใช้จอบเนี่ยกลบหลุมอยู่ค่ะขณะนั้นบังฟิศพอเห็นก็เลยเรียกเขาให้ไปช่วยกลบหลุมด้วยก็อ้างเหมือนกันเลยบอกกลบวัวสามตัวช่วยหน่อยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่ตัวของบังรุษไปถึงเนี่ยบังรุษบอกว่าหลุมเนี่ยมันถูกกลบจนแบบไม่เห็นรถแล้ว
เห็นว่ามีรถเก๋งเนี่ยอยู่ที่กลางหลุมข้างล่างหลุมแล้ว บังรุษบอกว่าตอนที่ช่วยกลบหลุม สังเกตเห็นบังฟิศมีท่าทีแบบกระวนกระวายเดินไปเดินมาแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรด้วยเรื่องเสียสุชงเสียสุชาติอะไรนะครับรวมถึงที่บ้านของบังฟิศก็ไม่เห็นมีพิรุธอะไรไม่มีเสียงคน
ร้องขอความช่วยเหลืออะไรทั้งสิ้น
นี่ฮะท่านผู้ชมครับพยานทั้งสามคนนี้บอกว่าเขาช่วยกลุ่มบังฟิศใช้จอบกลบหลุมตั้งแต่เวลาประมาณ
แล้วหลังจากรู้ข่าวการเสียชีวิตของเสียสุชาติเนี่ย
ว่าเขาก็ไม่กล้ากันตอนนั้นนะยังกลัวอยู่แล้วเกรงใจบังฟิศด้วย
สุดท้ายวันนี้ตัดสินใจติดต่อกำนันขอเข้ามอบตัวดีกว่า
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะปิดบังจะหลบหนีอะไรทั้งสิ้น
จากนั้นกำนันสุมิตรก็พาทั้งสามคนไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพ.
เพื่อให้ข้อมูลให้ปากคำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะขอเป็นพยานในคดีนะ แล้วเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
มาพอดี ก็เอามาสอบปากคำนะฮะ กำนันสุมิตรบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าได้รับการติดต่อจากทั้งสามคน จะขอเข้าพบตำรวจให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดี
ทั้งสามคนบอกว่ายอมรับว่าช่วยบังฟิศกลบดินฝั่งรถเก๋งเสียสุชาติจริง
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับการตายของเสียสุชาติหลุมศพเสียสุชาติก็ไม่เกี่ยวข้องด้วย
เมื่อวานคือมาหาผมที่บ้าน มาบอกว่าด้วยความตกใจตกใจบอกว่าเออ
กำนันเอาอย่างไรดี ผมจะไปไปมอบตัวกับตำรวจนะ
คือจะเข้าไปให้ให้ปากคำกับตำรวจ แต่ผมว่าเดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่งนะ
ผมจะประสานเจ้าหน้าที่นิดหนึ่งแล้วก็ติดต่อ เรื่องเด็กทั้งสามคนนี้
เข้าไปให้ปากคำตำรวจแต่รายละเอียดทั้งหมดนั้นผมยังไม่รู้
คือการที่สอบปากคำตรงนี้ผมก็ไม่สามารถสอบปากคำได้ เลย
เลยติดต่อเจ้าหน้าที่ เด็กทั้งสามสามคนนี้
รุ่งเช้าก็มาพร้อมที่บ้านแล้วก็ พร้อมมาคือพาเข้ามาที่โรงพัก
แล้วผมก็ดีใจถามว่ามันมีความรับผิดชอบในตัวเอง คือสามารถแสดงสปิริตของตัวเองได้
และในส่วนของกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยมีติดต่อมาไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีครับ นี่ฮะสิ่งที่บังเมธบังบาสบังรุษติดต่อกับกำนันสุมิตรเพื่อขอเข้ามอบตัวก็เหมือนที่กำนันสุมิตรบอก
กำนันสุมิตรก็ไม่สามารถรับประกันหรือว่ารับรองอะไรได้เกี่ยวกับสิ่งที่สามคนนี้ให้ข้อมูล
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยสามคนนี้ ที่ให้ข้อมูลผ่านทีมข่าวของเรา
เขาบอกว่าเขาไว้ใจว่าสิ่งที่เขาสะท้อนออกมาผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยมันจะไม่ผิดเพี้ยน
ค่ะ แต่เราก็ไม่ได้รับรองนะครับว่าสิ่งที่สามคนนี้พูดจะจริงหรือไม่จริงอะไรยังไง
สุดท้ายแล้วตำรวจเขาต้องไปขยายผลต่อ ว่าที่ทั้งสามคนกล่าวอ้างมาเนี่ย อืม
ข้อมูลข้อเท็จจริงของคนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนี่ย มันจะตรงหรือไม่ตรงกัน
พนักงานสอบสวนยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใครนะครับรวมทั้งพยานทั้งสามคนที่มาวันนี้
สองคนที่มอบตัวเมื่อวานเป็นห้าคนนะพยานเนี่ยนะฮะเพราะต้องสอบปากคำทั้งหมดให้เสร็จสิ้นกระบวนการก่อน
แนวทางการสืบสวนของตำรวจที่เราได้มานะครับท่านผู้ชมครับ
พบว่ากลุ่มที่ร่วมก่อเหตุในคดีของเสียสุชาติ ตอนนี้แยกเป็นสามกลุ่มนะฮะ
คือกลุ่มที่ลงมือฆ่าเสียสุชาติ กลุ่มที่ฝังศพ และกลุ่มที่ฝังรถยนต์ของเสียสุชาติ
มีกลุ่มที่เผาด้วยคาดว่าผู้ร่วมก่อเหตุอย่างน้อยเนี่ย
ต้องสิบกว่าคน ไม่ใช่แค่พวกบังฟิศสามสี่คน
พี่น้องพี่น้องนะครับตอนนี้กำลังสืบสวนขยายผลกันอยู่นะครับ
และทั้งหมดอาจจะเกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดของบังฟิศก็เป็นได้
เพราะว่าเมื่อวานนี้จับได้คนหนึ่งก็ยาเสพติดเต็มตัวเลยบอกซื้อยาจากบังฟิศนี่แหละนะฮะ
ตำรวจสพอ่าวนางเชิญตัวในเขียดนะครับในเขียดคนขับรถแบ็คโฮคันแรก
ที่บังฟิศจ้างมาขุดหลุมฝังรถน่ะแต่เขาไม่รู้ว่าฝังอะไรค่าจ้าง สองพัน บาท
ค่ะ รู้แค่ว่าจะฝังวัวที่ปามสวนปามนะครับ
วันนี้เชิญมาให้ปากคำเพิ่มเติม เขาก็ยืนยันกับพนักงานสอบสวนเหมือนเดิมว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง
ไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเขารู้แค่ว่า จ้างมาให้ขุดหลุมฝังวัวชนที่มันตายเท่านั้น
โอ้โหนี่นะคะครับทีนี้หลายคนเลยค่ะทั้งผู้ต้องหาทั้งพยานนะคะ
เพิ่มเติมมาเยอะเลยทีมข่าวของเราก็ขอกลับไปที่ขนำของบังฟิศ
ที่อยู่กลางสวนยางพาราอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากตำรวจนำตัวบังท่ออายุสามสิบปี
คนเลี้ยงวัวของบังฟิศ ซึ่งเป็นคนที่ไปซื้อน้ำกรดค่ายางพารามาเทราดหลุมศพอะค่ะ
และนายสมหมายนามสมมุติอายุสามสิบสี่คนขับแบ็คโฮสีแดง
ที่บังฟิศวานให้ไปช่วยกลบรถเสียสุชาติในสวนปาม
ขนำตรงนี้อยู่หลังบ้านบังฟิศเลยนะคะ
ห่างกันประมาณร้อยเมตรยังสร้างไม่เสร็จ
เป็นจุดที่บังท่อคนเลี้ยงวัวของบังฟิศพยานในคดีให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
ตอนที่ยืนอยู่ที่ขนำเห็นรถเก๋งของเสียสุชาติ
ขับมาจอดหน้าบ้านของบังฟิศซึ่งถ้ามองจากตรงนั้นเนี่ยค่ะ
สามารถมองเห็นคนเข้าออกบ้านของบังฟิศตามที่พยานให้ปากคำจริง
ทีมข่าวของเราลองไปยืนดูเลยว่ามันจะเห็นจริงไหม
เห็นจริงๆนะคะ ส่วนข้างๆขนำมีบ่อที่ยังขุดไม่เสร็จ
นายสมหมายคนขับรถแบ็คโฮสีแดงให้ปากคำกับตำรวจว่า
วันเกิดเหตุมารับจ้างบังฟิศขุดบ่อแล้วก็ถูกวานให้ไปช่วยกลบหลุมในสวนปาม
อยู่ห่างออกไปสามร้อยเมตรอ้างว่าฝังวัวชนเอาไว้
ทีมข่าวก็ลองเดินดูเหมือนกันด้านหลังของขนำมีสวนยางพาราก็จะมีหลุมเล็กๆอยู่หลายหลุม
หลุมถูกขุดใกล้กับด้านหลังร้านขายของชำของบังฟิศ
คือก่อนหน้านี้ตำรวจให้ข้อมูลว่าไอ้หลุมต่างเหล่านี้คุณผู้ชม
ไม่รู้ว่าบังฟิศซุกซ่อนยาเสพติดหรือเปล่า หรือเอาอาวุธที่ใช้ก่อเหตุมาซุกซ่อนเอาไว้หรือเปล่า
มันมีหลุมมีหลุมมีหลุมเนี่ยเล็กแบบนี้เต็มเลย
ตำรวจพยายามหานะคะว่ามันมีไหมมีอะไรอยู่ข้างในไหม
มียาเสพติดมีอาวุธไหมเบื้องต้นยังไม่เจอ
แต่มันมีหลุมแปลกอยู่นาริสทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจ
หลังร้านขายของชำพยานคนนึงให้ข้อมูลว่าบังฟิศกับพวก
จับเสียสุชาติมัดและขังเอาไว้ในห้องลับตรงนี้
อยู่ตรงเนี้ยเป็นสิบชั่วโมง หลังจากนั้นเอาตัวไปยิง
แล้วก็ฝังในสวนยางพาราห่างจากบ้านสองกิโล ห้องตรงนั้นเป็นห้องครัวนะคะ
ครับ ลักษณะจะโล่งโล่งหน่อย ข้าวของในห้องครัวถูกเก็บเอาไว้เรียบร้อย
แต่ประตูใต้ชั้นวางของมันเปิดออกสองข้างแล้วมันเป็นช่อง
มันกว้างพอที่จะจับคนยัดเข้าไปแล้วปิดประตู ป้องกันไม่ให้คนเห็น
แต่จากการสำรวจดูก็ไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรค่ะนี่นะคะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ภรรยาของบังสัน ค่ะ
บังสันที่มามอบตัวคนแรกเลยฮะที่ถูกออกหมายจับพร้อมกับบังฟิศนะนะ
บังสันนี่ถูกฝากขังไปแล้วนะครับวันนี้ภรรยาอุ้มลูกน้อยวัยแปดเดือน
ที่สพอ่าวนางนี่ฮะมาขอเอกสารการจับกลุ่มตัวเอกสารทางคดีของสามี
เธอบอกว่าต้องเอาไปสู้คดีในชั้นศาลแล้วตอนนี้พยายามเอาเอกสารหลักฐานต่าง
ติดต่อกับบริษัทที่สามีทำงานเพื่อขอภาพจากกล้องวงจรปิด
รวมถึงกล้องวงจรปิดของสถานที่ต่างที่คิดว่าวันนั้น
วันที่เกิดเหตุที่เสียสุชาติถูกจับถูกฆ่าเนี่ย สามีเธอเดินทางไปทำงาน
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ให้กับสามี เธอบอกว่าบังสันสามีถูกฝากขังไปสามวันแล้ว
หลังจากมามอบตัวเธอและลูกสาววัยแปดเดือนตอนนี้อยู่กันแค่สองคนแม่ลูก
เป็นช่วงเวลาที่ทรมานที่สุดคิดถึงสามีด้วยสงสารลูกด้วย
บางครั้งลูกก็ร้องไห้งองแงนะฮะเหมือนกับร้องหาพ่อ
แต่เธอก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้แต่เปิดรูปภาพของพ่อเนี่ยให้ลูกดู
แล้วก็บอกตัวเองว่าต้องเข้มแข็ง อยากฝากบอกไปถึงบังสันสามี ค่ะ
หากเขารับรู้ได้อยากขอให้อดทน
เพราะตัวเธอกับญาติทุกคนเชื่อว่าบังสันไม่ได้มีส่วนร่วมไม่เกี่ยวข้องกับคดีของเสียสุชาติ
อย่างน้อยมันไม่รู้แต่ว่าจากนักทำเป็นเบา ไม่ได้เจอกัน ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ไม่ได้เจอ ไม่ได้พูดคุยไม่ได้อะไรสักอย่าง ว่าพอเปิดหน้าพอเขาให้วันนั้นเขาก็แบบ มากับ เอาวัวมาสอบโนแล้ว
ประมาณนั้น ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะรับรู้ได้ไหม
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคนสำคัญอย่างบังฟิศกิบหลีเนี่ยยังไม่เจอยัง หนีอยู่นะคะใช่ครับ